ส่วนอันนี้ปิตุฆาต
โอ้ยฆ่าพ่อเลยเหรอ ทำไร อะ ทำไม เออฆ่าพ่อเลย แล้ว ฆ่าด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหม
พ่อปิดประตูเสียงดัง นี่เหตุผลเนอะ แค่นี้เลยเนี่ยนะ
แทงพ่อซะสิบห้าแผลครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยสะเทือนใจนี่คือบ้านอยู่ในซอยวัดขวัญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
เมื่อค่ำวันเมื่อวาน ตำรวจภูทรบางศรีเมืองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุคือนายอนันต์เกิดปรางอายุยี่สิบนั่งรอมอบตัวอยู่หน้าบ้าน
มีมีดเดินป่ายาวยี่สิบเซนคุณผู้ชมนะเปื้อนเลือดอยู่
นี่นี่โอ้โหแหลมเปี้ยว นะฮะ ข้างบ้านพบศพนายสุขสันต์เกิดปลาอายุ เปี้ยวเลย
พ่อของผู้ก่อเหตุนั่นแหละนอนจมกองเลือดอยู่
มีแผลถูกแทงด้วยมีดนะครับที่หลังลำคอต้นแขนหน้าท้องสิบห้าแผล
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าก่อนเกิดเหตุพ่อกลับจากทำงานมาแล้วเห็นหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรมาไม่รู้
แล้วพ่อเดินเข้าไปทำครัวแล้วก็เดินเข้าออกเข้าออกเข้าออกห้องนอน
เปิดปิดเปิดปิดประตูเสียงดังปั้งปั้งปั้งปั้งนะฮะเขาเล่าประมาณนี้
เขาก็ตะโกนถามพ่อก็โวยโวยเสร็จปั๊บคนนี้ก็เลยถือมีดเดินเข้าไปหา
เขาพยายามจะแย่งมีดหมายถึงพ่อนะพอเขาเขาอ้างว่าเขาอ้างว่าพ่อถือมีดเขาหาเขาก่อน
เขาเลยพยายามจะแย่งมีดเกิดการต่อสู้กันพอเขาแย่งมีดมาได้ก็เลยแทงพ่อไม่ยั้งเลย
อ้าวทำไมทำงั้นน่ะ นางสาวอนาวันพี่สาวผู้ก่อเหตุนะครับ
โอ้โหคนนี้คนกลางแล้วก็คงเป็นคนที่เสียใจมากด้วย
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้น้องเคยทำร้ายพ่อด้วยการต่อยพ่อมาแล้วครั้งหนึ่ง
ส่วนคราวหน้าขออภัยฮะส่วนคราวนี้เธอไม่อยู่บ้านนะครับ
พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็พบว่าพ่อนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
น้องเคยขู่จะเผาบ้านด้วยนะต่อยพ่อด้วยแล้วก็เคยขู่จะเผาบ้านด้วย
ชอบทำลายข้าวของแล้วก็ทะเลาะกับพ่อเป็นประจำนะครับ
แต่พ่อก็ไม่เคยจะทำร้ายน้องหรอกนะเธอก็ไม่รู้ว่าน้องมีพฤติกรรมแบบนี้เสพยาหรือเปล่า
นี่ผมไม่ได้พูดนะนะพี่สาวก็พูดนะนะครับ
น้องเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดมาสี่เดือนเพื่อจะกลับมาอยู่บ้านนะครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายอานันต์นะครับดำเนินคดีในข้อหาฆ่าบุพการีและจะนำตัวไปให้แพทย์ตรวจสอบนะครับว่า
จิตไหมหรือว่าเสพยาไหม เดี๋ยวว่ากันดำเนินคดีกันต่อไปครับ